สดีครับได้เวลาของการมาติดตามข่าวภาคดึกกัน
มาสรุปข่าวเด่นรอบวันกับไทยรัฐเจาะประเด็น
กับผมทัศนัยโค้ทองและทีมข่าวไทยรัฐทีวี
คุณผู้ชมครับเราไปเริ่มที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน
ที่จังหวัดชนบุรีครับมีเด็กชายสองคนอายุสิบห้าปีทั้งคู่
ก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันไปนะฮะจู่เนี่ยรถบรรทุกขับตัดหน้าที่บริเวณทางแยกเข้าฟาร์มหมู
ทั้งสองคนชนอย่างจังจนบาดเจ็บสาหัสติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถจักรยานยนต์พุ่งชนรถบรรทุกสิบล้อ
ขณะเลี้ยวซ้ายเข้าฟาร์มหมูอย่างจัง
ติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน อาการสาหัส เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณทางเข้าฟาร์มหมูในพื้นที่หมู่สี่
ตำบลนาวังหินอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชนบุรี
ทำให้เด็กชายวัย สิบห้า ปีคนขับขี่และเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีคนซ้อน

หลังเกิดเหตุกู้ภัยนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
เมื่ออาการดีขึ้นจึงอนุญาตให้กลับบ้านได้
เด็กชายวัยสิบห้าปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ
คิ้วขวาแตก ข้อมือขวากระดูกแตกและมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
พร้อมกับเล่าว่าวันเกิดเหตุขี่รถตามหลังรถสิบล้อเพื่อกลับบ้าน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมองไม่เห็นว่ารถบรรทุกเปิดไฟเลี้ยว
เบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
เพราะดียังพอมีสติดึงร่างเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีที่นั่งมาด้วย
ออกมาจากใต้ท้องรถแต่ตนเองก็ถูกล้อรถทับที่บริเวณไหล่ได้รับบาดเจ็บ
เรื่องต่างที่พอจะช่วยได้ไม่อยากให้
เฉยส่วนคนที่ร่วมอุบัติเหตุด้วยก็ต้องระมัด

ตำรวจสพพนัสนิคมเตรียมนัดคู่กรณีมาสอบปากคำอีกครั้ง
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะรถจักรยานยนต์เสียหลักชนแบรีเออร์กลางถนนสุขุมวิท
ในพื้นที่ตำบลศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีมุ่งหน้าแหลมฉบัง
ที่ผ่านมา อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์ชาวญี่ปุ่นอายุ สี่สิบห้า ปี
และหญิงไทยอายุ สี่สิบสี่ ปีคนซ้อนได้รับบาดเจ็บสาหัส
หลังเกิดเหตุมีพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์รีบเข้าช่วยเหลือ
และโบกรถที่ขับตามหลังมาเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
จนถึงขณะนี้ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนอาการยังสาหัส
และไม่สามารถให้ปากคำกับตำรวจได้
ปิดท้ายที่จังหวัดเชียงใหม่กล้องหน้ารถกระบะบันทึกภาพ
ขณะขับไปตามถนนสายเชียงใหม่เชียงราย
ในพื้นที่ตะบนสรรป่าเป่าอำเภอสันทราย
แต่พอมาถึงหน้าตลาดสดบ่อหิน
จู่มีหญิงคนหนึ่งเดินข้ามถนนตัดหน้ากระทันหัน
เบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง

ป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนและเรียกกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
ซึ่งพบว่าผู้บาดเจ็บอาการสาหัส
จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล